คนร้ายนะคะบุกเดี่ยวเข้าไปเลยสวมหมวกม่วงถือมีดเข้าไปในร้านทองแห่งหนึ่งที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีตั้งใจว่าจะไปชิงทองพอ เข้าไปถึงเนี่ยเปิดประตูเข้าไปได้ แล้วก็ที่ร้านทองเขาก็จะมีเหมือนกรงเหล็กกั้นใช่ไหมระหว่างคนขายกับคนที่มาซื้อตอน เปิดประตูเข้าไปอะเปิดได้ไม่มีปัญหาแล้วก็ถือมีดเข้าไปด้วยนะ ครับ อ่า ครับอืม

แล้วก็มีมีดปลายแหลมที่เขาเอาไปใช้ในการก่อเหตุวางอยู่ข้างค่ะ
มีดนี้นะคะ คนร้ายก็คือนายธนาอินสำรานอายุยี่สิบสามเป็นชาว
จังหวัดสุรินทร์เจ้าหน้าที่ก็ปิดล้อมร้านทองแล้วก็พูดคุยกับ
ตัวคนร้ายนะคะคนร้ายก็รับสารภาพแล้วก็ยอมนั่งอยู่
นิ่งแบบเนี้ยคือนั่งรอเจ้าหน้าที่ไปควบคุมตัวก็ใช้เวลา
อยู่ประมาณชั่วโมงนึงนะคะเพราะว่าต้องรอเจ้าของร้านทองมาเปิดประตูนิรภัย
นี่เดี๋ยวนี้ระบบนิรภัยเขาดีนะ นายรังสรรค์ธีระเวชสุวรรณอายุห้าสิบเก้าปี ครับ
เจ้าของร้านมาก็เปิดประตู เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปรวบตัวได้ อ่า
พนักงานร้านทองตอนอยู่ในจังหวะที่คนร้ายเข้ามาจี้เนี่ยนะคะ
ชื่อว่านางสาวรุ่งนภาพานอ่อนอายุยี่สิบห้าเขาก็บอกว่าคนร้ายสวมไอ้โม่งถือมีดพุ่งตรงมาเลย
เอามีดชี้หน้าแล้วบอกว่าให้ส่งทองคำน้ำหนักห้าบาทมาให้ตัวเองกลัววิ่งหนีไปหลบอยู่หลังร้านแล้วก็กดล็อกประตู
เพราะคิดว่าคนร้ายต้องถูกขังอยู่ในร้านแน่ถ้าไม่กดเปิดประตูให้
พอล็อกปุ๊บไม่เปิดก็ออกไม่ได้ไง ก็รีบโทรแจ้งตำรวจนะคะ ครับ
พันธุ์ตำรวจเอกชโลธรเปรมปรีผู้กำกับการสพสัตหีบบอกว่า
จากการสอบสวนก็รู้ว่าตัวผู้ต้องหาเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดหลังร้านทอง
ตัวจะก่อเหตุก็ถือมีดมาสวมไอ้โม่งมาใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว
คือจะปกปิดรูปภัณฑ์นะคะแต่ไม่คิดว่าร้านทองจะมีระบบประตูนิรภัยแบบนี้
ส่วนแรงจูงใจที่ทำให้ก่อเหตุเขาอ้างว่าเขาอยากจะหาเงินไปใช้หนี้
เพราะว่ายืมเงินเพื่อนมาตัวเองเนี่ยติดเกมพนันออนไลน์ตอนนี้หมดเนื้อหมดตัว

ตำรวจก็ตั้งข้อหาพยายามชิงทรัพย์โดยมีอาวุธมีด
พกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยเปิดเผยหรือโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
อ่าใครคิดจะเป็นโจรเป็นขโมยนะ